ลืมไปแล้วหรือยังว่าความสุขตอนที่เราใส่ชุดนักเรียนนั้นเป็นยังไง

เหรอฮะแหมขอดูชุดหน่อยครับถ้าอย่างนั้น
เอาความจริงมาพูดกันดีกว่า

ในช่วงนั้น เนี่ยครับผมอ่านข่าวนี้แล้วมีความสุข
น้องปสองเขามีสไลเดอร์เล่นกันแล้วนะ
เพราะว่านี่ฮะมีคนใจดีนะครับเอามาให้แล้วหนึ่งเครื่องครับคุณผู้ชมครับ

จดหมายน้อยถึงผอคนดีของหนู
แต่แต่อันนี้คนละส่วนกับที่เขามาบริจาคกันนะ
นี่แหละครับจากกรณีที่อย่างที่คุณผู้ชมทราบข่าวไปเป็นข่าวโด่งดังนะครับ
น้องปสองเขียนจดหมายถึงผอว่า
หนูเป็นเด็กดีแล้วนะจ๊ะผอคนดีนะฮะ
ซื้อสไลเดอร์มาให้พวกหนูเล่นหน่อยนะครับ
ก็เนี่ยครับล่าสุดผู้สื่อข่าวไปดูที่โรงเรียนวัดวังคันเนี่ยแหละฮะ
ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ก็ไปเห็น
อ้าวพักเที่ยงเข้าแถวเล่นกันจังเลยนะฮะ
ลงมาแล้วก็ไปต่อแถวอีกนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับมีคนใจบุญเอามามอบให้

แล้วเจ้าของต้นเรื่องอย่างเด็กหญิงกมลพรปัญญาหรือน้องทัพทิมเนี่ย
คนที่เขียนจดหมายน้อยเปิดใจว่าเธอกับเพื่อนๆอยากจะได้เครื่องเล่นสไลเดอร์มานานแล้วเนี่ย

ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตา
แล้วเธอบอกว่าเธอกับเพื่อนสัญญานะคะ
ว่าจะดูแลรักษาสไลเดอร์เป็นอย่างดีเลยครับ

พี่คนที่มอบสไลเดอร์ให้หนู
หนูจะดูแลรักษาอย่างดี

ค่ะ อืมพูดไม่

ว่าเล่นกันแล้วนอกจากจะรักษาแล้ว
อย่าลืมนะคะว่าการเรียนคือหน้าที่หลักของน้องนะ

พอธนัทพงศ์ไตรคณันพรนะครับ
ท่านเปิดเผยบอกว่าเครื่องเล่นสไลเดอร์ที่นักเรียนเล่นกันอยู่
มีคนใจบุญเอามามอบให้หลังจากเห็นข่าว
ส่วนยอดเงินที่มีผู้จิตศรัทธาร่วมบริจาคมาตอนนี้
ยอดเงินอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นหกร้อยสี่สิบสี่ บาท
ซึ่งตามข่าวเขาบอกว่าปิดรับบริจาคไปแล้วนะครับ
คือยังไม่ได้มาซื้อสไลเดอร์ตามวัตถุประสงค์นะ
คืออย่างนี้ครับมันมีขั้นตอนในเงินบริจาคของโรงเรียนเนี่ยนะฮะ

แล้วหลังจากนั้นก็เดี๋ยวมาวางแผน

นี้ทั้งนั้นต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับหลายๆฝ่ายเลยนะครับ
ที่ได้ร่วม บริจาคเงินนะครับ
ที่ เพื่อนำมาซื้อสไลเดอร์ให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดบางคันนะครับ
ก็ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากมากเลยครับ
ช่วงที่เด็กเล่นนะครับก็เห็นถึงความสุขนะครับ
แล้วก็ ความสนุกสนานที่เขาได้เล่นกันนะครับ
แย่งคือความที่เขาไม่เคยมีครับ
เขาก็จะช่วงแรกก็จะแย่งกันเล่นมากเลยนะครับ

แต่ก็เราก็ควบคุมดูแลนะครับ
เพื่อเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนด้วยนะครับ